ส่วนเรื่องของโจรที่ตระเวนขโมยล้อแม็ก
พื้นที่จังหวัดปทุมธานีสรุปแล้วเขาก่อเหตุไปถึงหกครั้งด้วยกัน
เมื่อวานนี้มีข่าวว่าเขาไปกบดันอยู่ที่อุบลราชธานีนะคะ

มาถึงวันนี้ตำรวจนำตัวไปแถลงนะคะ
เนี่ยค่ะแถลงพร้อมกับล้อแม็ก
ที่คุณผู้ชมเห็นเห็นลักษณะการวางนี่เหมือนร้านล้อแม็กแถวรามอินทราเหมือนกันนะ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
ที่เขาขโมยมาเนี่ยนะคะและเป็นของกลางทั้งหมดเลย
นำมาเป็นพร็อพหรือว่าส่วนประกอบในการแถลงข่าววันนี้นะคะ
พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
แถลงผลการจับกลุ่มนายชนะชนหารือไทยสารทอง
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุขโมยล้อแม็กซ์ในหลายพื้นที่นะคะของปฐุมธานี
นำตัวมาแถลงพร้อมของกลางรถกระบะฟอร์ดเรนเจอร์สีขาว
หมายเลขทะเบียนบใบไม้สฤษีหนึ่งแปดหนึ่งแปดอุบลราชธานี
ที่ใช้ในการก่อเหตุซึ่งปรากฏอยู่ในคลิปคลิป
ที่พลเมืองดีเขาถ่ายเอาไว้ได้เนี่ยนะคะแต่ว่าทะเบียนเนี่ยมันมันเป็นทะเบียนปลอมเนี่ยนะคะ
และยางรถยนต์พร้อมล้อแม็กซ์ยี่สิบสี่ชิ้น ที่ปั๊มน้ำมันแห่ง
ในอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี คดีนี้สืบเนื่องมาจากต้นเดือนเมษายน
มีคนร้ายตระเวนก่อเหตุลักษัพก็คือล้อแม็กซ์พร้อมยางรถยนต์หกครั้ง
พื้นที่ปฐุมธานีแบ่งเป็นสพคลองหลวงสามครั้ง
สพประตูน้ำจุลาลงกรสองครั้งและสพคูคศหนึ่งครั้งนะคะ
โดยคนร้ายก่อเหตุและใช้รถยนต์ติดแผ่นป้ายทะเบียนซึ่งได้มาจากการขโมย
คือเขาไปขโมยรถคันหนึ่งเป็นรถเก๋งสีฟ้าเนี่ยคันนี้นอกจากไปขโมยล้อแม็กแล้วยังไปขโมยทะเบียนเข้ามาอีก
แล้วก็เอามาใส่ทะเบียนตัวเองเวลาที่ออกไปข้างนอกไปก่อเหตุ
จะได้จับไม่ได้ จะได้จับไม่ได้เนี่ยนะคะนี่คือที่มาของทะเบียนที่ที่ไปปรากฏในในคลิปวิดีโอเนี่ยนะคะ
และหลังจากนั้นหลบหนีไปตามเส้นทางถนนพหลโยธินแล้วก็แวะเปลี่ยนป้ายทะเบียนที่ได้มาใหม่เนี่ย
ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในอำเภอวังน้อยพระนครศรีอยุธยา
เมื่อตรวจสอบทะเบียนดังกล่าวพบว่าคนร้ายคือนายชนะชนหฤทัยสารทอง
ต่อมาสืบสวนทราบว่าผู้ต้องหานำล้อแม็กไปขายที่ร้านปะยางพื้นที่สระบุรีนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยขออนุมัติหมายค้นจากศาลไปตรวจค้นร้านนี้ที่รับซื้อ
เจ้าของร้านยอมรับว่ารับซื้อล้อแม็กซ์จากคนร้ายก็คือนายชนะชนหฤทัยเนี่ยจริง
เพราะว่าเขาเอามาขายไงโดยที่ไม่ได้ตรวจสอบไม่ได้ถามก่อน
กับร้านซ่อมรถหรือว่าร้านปะยางในพื้นที่สระบุรีนะคะ
ในช่วงของการแถลงข่าว มีการสอบสวนก็คือถามเขาเพิ่มเติมผู้ต้องหาเนี่ยเขารับสารภาพแหละบอก
ระเวนก่อเหตุขโมยล้อแม็กซ์รถยนต์

เขาไม่ได้เลือกรถหรือว่าเลือกเวลาในการก่อเหตุ
สบโอกาสเห็นมันเหมาะ

แล้วก็ถอดล้อเหมือนจะเอาไปซ่อม

เหมือนว่ายางแตกยางระเบิด
มันจะเอาไปซ่อมแต่สุดท้ายเอาไปเลยค่ะ
เอาไปขายราคาล้อละ สองพัน ถึง หกพัน บาท
ล้อมันแพงไงคุณถ้าล้อใหญ่นี่มันแพงนะ

เงินที่ได้เนี่ยเขาบอกว่า
เอาไปทำบุญทำบาปแล้วเอาไปทำบุญ

และบางส่วนเอาไปใช้จ่ายส่วนตัวนี่นะคะ
นอกจากนี้ผู้ต้องหาเขาถูกตรวจสอบประวัติไปพบ
เคยถูกดำเนินคดีข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น

จากนั้นก็มาก่อเหตุขโมยล้อแม็กซ์นี่แหละนะคะ
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันลักทรัพย์

โดยร่วมกันกระทำความผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไป
โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิด
หรือพาทรัพย์นั้น หรือรับของโจร
พร้อมทั้งควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ชาวปฐุมธานีที่ล้อสวยล้อแม็กซ